นะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของโควิดสิบเก้า

เพราะว่าตอนนี้นะถึงขั้นที่ประเทศไทยต้องสั่งห้ามนักท่องเที่ยวจากแปดประเทศที่เจอไอ้สายพันธุ์นี้
ห้ามเข้าประเทศไทยตั้งแต่หนึ่งธันวาคมนี้เลยครับ
ไอ้เชื้อโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์นี้นะครับองค์การอนามัยโลกนะครับประกาศจัดให้อยู่ในสายพันธุ์ บี หนึ่ง บี จุด หนึ่ง จุด หนึ่ง จุด ห้า สอง เก้า หรือว่าโอไมครอนอย่างที่คุณอรัชพรบอกไปนะ
มันเป็นไวรัสกลายพันธุ์ที่อยู่ในกลุ่มสายพันธุ์ที่น่ากังวล
เขาใช้คำนี้เลยนะองค์การอนามัยโลกเนี่ย
เนื่องจากสายพันธุ์นี้เนี่ยมันกลายพันธุ์หลายตำแหน่ง
เชื่อว่าจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดได้มากนะครับ
อีกทั้งยังมีอัตราการตรวจพบที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าวิตก
อีกไม่กี่วันนะครับมาเจอในประเทศอัฟริกาใต้
คือจะบอกเลยว่าเจอที่ไหนในโลกตอนนี้มันใกล้หมด
มันใกล้บ้านเราหมดแหละเพราะว่ามันเดินทางมาได้
เชื้อโรคล่าสุดท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
ลงข่าวครับบอกว่าขณะนี้ยังไม่พบการแพร่ระบาดของ
สายพันธุ์นี้ในประเทศเรานะแต่จากรายงานในต่างประเทศพบว่า
ตรวจเชื้อของผู้ป่วยที่ติดเชื้อสายพันธุ์นี้
มันจะมีความเข้มข้นของเชื้อสูงคุณผู้ชม และมีข้อสันนิษฐานว่า ค่ะ
อาจจะหลบภูมิจากวัคซีนได้ด้วย
นี่น่ากลัวตรงนี้ แล้วอาจจะติดเชื้อได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
เราก็จะเอามันอยู่ด้วยลักษณะเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญก็คือใครที่ยังลังเลไม่แน่ใจที่จะมาฉีดวัคซีน
ก็ขอให้รีบเข้ามาฉีดวัคซีน
ผมเรียนอย่างนี้ครับเวลาเรามีข้อมูลว่ามันอาจจะดื้อต่อวัคซีน
ไม่ได้แปลว่าจากร้อยกลายเป็นศูนย์นะครับ
อันนี้ต้องต้องทำความเข้าใจต้องตั้งสติให้ดีนะ
ไม่งั้นเราจะตื่นกลัวไปกับสิ่งที่มีข้อมูลไปทางนู้นทีทางนี้ที
ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยถึงการออกมาตรการการแพร่ระบาดของเชื้อกลายพันธุ์ใหม่นี้
เข้าราชอาณาจักรไทยตั้งแต่หนึ่งธันวาคมนี้เป็นต้นไป ส่วนประเทศอื่นในทวีปแอฟริกา
นอกเหนือจากแปดประเทศนี้นะจะเริ่มไม่ให้เข้าไทยเอาคำง่ายๆเริ่มไม่ให้เข้าไทยตั้งแต่วันที่สิบห้าธันวาคมเป็นต้นไป
อธิบดีกรมควบคุมโรคเชื่อว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ในทวีปแอฟริกา คือเราก็ทราบจากข่าว
แอฟริกาเนี่ยประเทศเขาประชาชนเขาเนี่ยนะฮะได้รับวัคซีนน้อยมีสถิติยืนยันเลยบอกทวีปแอฟริกามีสัดส่วนประชากรที่ได้รับวัคซีนน้อยที่สุด
ดังนั้นการฉีดวัคซีนจึงมีส่วนสำคัญนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามขอให้ประชาชนคนไทยเรามั่นใจในมาตรการเฝ้าระวังของทางการไทยที่ได้มาตรฐานสากล
มาดูปฏิกิริยาจากท่านนายกรัฐมนตรีถึงเรื่องนี้แหละครับไอ้เชื้อสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะฮะท่านโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่า ประเทศในทวีปแอฟริกาไม่ได้รวมอยู่ในหกสิบสามประเทศ หรือ ดินแดนที่ไทยเนี่ยอนุญาตให้เข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวนะครับ
ล่าสุดนะครับท่านสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับตาและให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษและหากมีความจำเป็นเร่งด่วนจะต้องมีการปรับมาตรการก็พร้อมจะสั่งการทันที โดย จะคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนสูงสุด
เอาอันนี้เป็นที่ตั้งแม่ ข่าวไม่สู้ดีต้อนรับเดือนส่งท้ายปีธันวาคมเลยนะเนี่ย
อ้าวก็อย่างที่เตือนกันนะคะกาดอย่าตกนะคะดูแลตัวเองกันดีด้วยค่ะ